คุณผู้ชมคะไปดูอุทาหรณ์เรื่องนี้กันหน่อยนะคะสำหรับเด็กๆแหมเป็นเด็กเนี่ยมันก็เป็นวัยที่กำลังวิ่งเล่นสนุกสนานกันกับ เพื่อน มีเด็กป ห้า ที่ชัยภูมิคนหนึ่งค่ะ ก็เป็นเด็กร่าเริงสนุกสนานละค่ะ แต่ทีนี้น้องเนี่ยชอบพกดินสอ ดินสอไม้ค่ะ ที่เราเอาไว้เรียนหนังสือเนี่ยใส่ในกระเป๋ากางเกงไว้ แล้วก็เด็กๆเราต้องเหลาจนแหลมเนาะ ถ้า ไม่แหอืม ครับ อืมครับแหล มมากนะโอ้ครับ ลมรู้สึกว่ามันจะต้องเขียนไม่สวยก็เหลาจนแหลมละค่ะแล้วก็พกใส่กระเป๋า

เดี๋ยวให้น้องคนนี้เล่าให้ฟังหน่อยสิว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นเกิดขึ้นได้ยังไงค่ะ
เริ่มแรกก็กำลัง สลับที่กับเพื่อนแล้วก็กำลังโดดแล้วก็ มันไปไม่รู้มันแทงเข้าไปไม่รู้ยังไงครับ อืมตอนนั้นเจ็บไหม

ถ้าเพื่อนถ้าถ้าอยากเอาก็เอาดินสอใส่กระเป๋าไว้นะครับ ถ้าน้ำมันจะโดนมันผมครับ
นี่คือน้องแม็กซ์นะคะอายุสิบขวบค่ะก็อย่างที่น้องเล่าแล้วค่ะว่าเล่นกับเพื่อนคือเล่นสลับที่นั่งกัน
นึกออกไหมเขาก็เลยมีการวิ่งเล่นกันสลับที่นั่งกันพอถึงโต๊ะปุ๊บก็รีบกระโดดนั่งเก้าอี้
แต่พอจังหวะนั่งไปแล้วยืนขึ้นมาเนี่ยน้องแม็กซ์บอกว่าโอ้โห ดินสอปลายแหลมที่อยู่ในกระเป๋ากางเกงด้านขวาเนี่ยมันเสียบเข้าไปที่ต้นขาเลย
น้องก็ร้องไห้ด้วยความเจ็บปวดค่ะ
เพื่อนก็ตกใจครูเห็นก็รีบพาไปหาหมอนะคะ
ซึ่งคุณหมอเนี่ยก็เอาดินสอออกทำแผลแล้วก็ฉีดยาให้ด้วย
น้องบอกว่ายังเจ็บแผลอยู่แต่ตอนนี้ดีขึ้นมากแล้วค่ะ
ซึ่งผู้อำนวยการโรงเรียนและครูประจำชั้นพอทราบเรื่องเนี่ยนะคะ
ก็รีบนำตัวไปโรงพยาบาลที่โรงพยาบาลส่งเสริมตำบลนาฝ่ายนี่แหละ

อย่างที่บอกว่าคือหมอต้องใช้ครีมเปิดปากแผลเลยนะ
ต้องล้างแผลก่อนฉีดยาชาให้น้อง
เอาครีมเปิดปากแผลถึงจะสามารถดึงดินสอที่แทงลึกสองเซนติเมตรนี้ออกมาได้
แล้วก็เอาผ้าก๊อสปิดบาดแผล
จากนั้นก็ให้น้องกินยาฆ่าเชื้อป้องกันเชื้อโรค
แล้วก็ต้องมาล้างแผลทุกวันจนครบหนึ่งสัปดาห์ด้วย
ดินสอมันไม่ได้ปักทิ้มเข้าไปในลายลายตรง
มันปักทิ้มเข้าไปในลายขนานกับทาง ลำตัว
ซึ่งดูแล้วคือ

แล้วก็ใช้ อาร์เทอรี่นะครับ
ไม่เกินไม่เกินไม่เกินสิบนาที
ก็ ดินสอก็สามารถออกจากบริเวณปากแผลของน้องได้สำเร็จนะครับ
ผู้อำนวยการโรงเรียนขอฝากเรื่องนี้เลยนะคะบอกว่าให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับเด็กคุณครูและผู้ปกครองกันหน่อย
บอกกล่าวบุตรหลานด้วยนะคะว่าต้องระมัดระวังถ้าเป็นไปได้เนี่ย
เอาดินสอปากกาติดตัวขณะวิ่งเล่น
เพราะอาจเกิดเหตุไม่คาดฝันแบบนี้ได้
ถือว่าเคราะห์ดีที่น้องแม็กซ์ไม่โดนดินสอเสียบเข้าจุดสำคัญ

แล้วไม่มีโอกาสกระเด็นหรืออะไรสักอย่างเนี่ย
ไปโดนที่ที่อันตรายกว่านี้เนี่ยก็น่ากลัว
มินเชื่อไหมว่าพี่เคยมีประสบการณ์แบบนี้คุณผู้ชม
คือเล่นกับเพื่อนตอนประถม
แล้วถือดินสอในมือถือไว้ใช่ไหมคะ
เล่นไปเล่นมาดินสอนั้นปักที่จมูกอะครับ
แต่มันไม่เจ็บเพราะว่ามันเป็นกระดูกอ่อน
ก็เลยแบบแล้วไส้มันหักคาจมูกผมเลยนะ
จริงเหรอ น่า กลัว ถูกต้อง แล้วก็แต่ก็ไม่เจ็บก็ก็เล่นกันต่อ
ยังจะเล่นต่ออีก ด้วยความเป็นเด็กไงอ่า
บอกคุณผู้ชมแบบนี้ระวังกันด้วยครับน้องนะครับ
เวลาเล่นเอาเอาดินสอแหลมไปไกลก่อน อย่าถือเอาไว้ มือเปล่า
เดี๋ยวมันจะไปเสี่ยงร่างกายกันได้นะครับนะฮะ